คดีที่บัตรประจำตัวประชาชนหาย
แล้วก็มีคนเอาไปเปิดบัญชี
เพื่อที่จะเป็นบัญชีรับโอนเงิน

เรื่องนี้นะคะเมื่อวานนี้ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาแถลง
ปิดคดีเรียบร้อยโดยสรุป
น้องนิชาหรือว่าน้องอาตอมเนี่ยที่ตอนแรกเขาสงสัยกันว่าสรุปเป็นแพะหรือเป็นแกะ
สรุปแล้วไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้เลย
ครับก็ถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วนะฮะ
ส่วนผู้ต้องหาที่จับได้ทั้งสิ้นสี่คน

ยืนยันว่านางสาวนิชาเป็นเหยื่อโรแมนสแกรม
เนื่องจากผู้ต้องหาที่ถูกจับกลุ่มไปก่อนหน้านี้สี่คน

บอกว่าสี่คนเขาร่วมกระทำความผิดไม่ได้เกี่ยวข้องกับนางสาวนิชา
อีกทั้งทุกประเด็นทุกข้อสงสัย
ที่ตำรวจสอบเครียด สิบสอง ชั่วโมง
นางสาวนิชาตอนนี้เกิดความกระจ่างทั้งหมดแล้ว
เช่นกรณีเงินในบัญชีหกล้านบาท
ตรวจสอบแล้วเป็นไปตามที่นิชาพูด
นิชาให้ข้อมูลมาก็คือเป็นเงินที่

ถ้าพูดว่าโอ้โหมีเงินก้อนหกล้านบาทเข้าในบัญชีเนี่ย
ก็จะยิ่งน่าสงสัยแต่คราวนี้เป็นเงินหมุนเวียนนะ
มันหมุนเวียนโดยรวมอยู่ที่หกล้านบาท
ส่วนประเด็นเบอร์โทรศัพท์น้องชาย

ไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับแก๊งโรแมนสแกรม
พบว่าจริงแล้วซิมโทรศัพท์นี้
นางสาวนิชาเป็นคนเปิดเบอร์จริงนะคะ
แต่ทีนี้น้องชายเป็นคนเอาไปใช้
โดยที่น้องนิชาจำไม่ได้ด้วยซ้ำ

ก็คือมันเป็นเบอร์แบบเติมเงิน
ก็คือจะต้องมีการยืนยันด้วยบัตรประจำตัวประชาชน

แต่ทีนี้ก็ไปเกี่ยวข้องกับแก๊งโรแมนสแกรมนี่แหละ
อีกทั้งบัตรประจำตัวประชาชนของนิชา

พอตรวจไปตรวจมาหายแค่สองครั้ง
ไม่ได้หายบ่อยจนผิดปกติ
บัตรประจำตัวประชาชนใบแรกของนิชา
คือเปิดตั้งแต่อายุ สิบห้า ปี

หลังจากนั้นการหายครั้งที่สองนี่แหละ
เป็นบัตรประจำตัวประชาชนที่แก๊งคนร้ายเอาไปเปิดบัญชี
นอกจากนี้จากการตรวจสอบความสัมพันธ์ของนางสาวนิชากับกลุ่มผู้ต้องหาพบว่า
สรุปแล้วไม่รู้จักไม่เคยติดต่อกันค่ะ

หลังจากที่ได้เกิดคดีที่บ้านตากแล้ว
ผมก็ได้มอบหมายทางท่านธนิศักดิ์กับท่านรองสุเชษฐ์

เพราะเป็นเรื่องของประชาชน
ได้รับความเดือดร้อนและสังคมกำลังสับสนว่า
ใครถูกใครผิดใครยังไงแพะหรือแกะ
จริงแล้วไม่มีแพ้ไม่มีแกะนะครับ
เราทำไปตามขั้นตอนของกฎหมายทั้งนั้น
คนที่เอาบัตรประชาชนของคุณนิชา
ไปเปิดบัญชีถึงสิบบัญชีนะครับ
ก็จะมีทั้งหมดสามคนด้วยกันนะครับ
ก็คือปวีนานะกิรติ แล้วก็พรหมพร นะครับ
คือขณะนี้ ท่านผบตรได้สั่งการ

แล้วก็อายัดตัวผู้ต้องหา
ก็คือกิรตินะครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของบุคคลที่เอาบัตรประชาชนของคุณนิชา

ว่า นะเป็นผู้กระทำผิดจริงๆนะครับ
แล้วก็คุณนิชาเนี่ยก็ตกเป็นเหยื่อในคดีนี้
สรุปเรื่องของคดีสักนิดหนึ่งนะครับ
คดีมันมีอยู่หลายพื้นที่ไงคุณ
ที่หลักก็คือที่สนห้วยขวางในกรุงเทพมหานคร
สรุปแล้วนางสาวนิชาเป็นผู้เสียหาย
จากการที่ถูกนำบัตรประชาชนไปเปิดบัญชีธนาคาร

อันนี้สนห้วยขวางเขาดูแลคดีนี้อยู่
และสรุปว่าผู้ต้องหาทั้งหมดมีสี่คน
คือนายอายัดไซมอนอีโก้หรือว่าซีม่อนเนี่ยนะครับ

นางสาวเจรติหรือว่าแอนสายสิน

เพราะว่าเป็นคนเอาบัตรประชาชนของนิชา
ให้นางสาวปวีนาหรืออ้อมสิงหะวิบูรณ์

ที่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่ธนาคาร
แล้วก็อีกคนหนึ่งที่ถูกจับก็คือนางสาว
พรมพรหรือว่าแตนพงษ์เจริญคุณากร
ก็เป็นอีกสาวคนหนึ่งที่เอา
บัตรประชาชนนิชาไปเปิดบัญชี
หรือว่าเอาบัตรประชาชนนิชาไปเปิดบัญชี
คนครบแล้วสนห้วยขวางทำงานเต็มที่เรียบร้อย
ซึ่งการแถลงข่าวของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเมื่อวาน

เฉพาะในพื้นที่เฉพาะในพื้นที่สนห้วยขวาง
ก็คือการที่คุณนิชาเป็นเหยื่อสรุปออกมาแบบนี้
รอดพ้นแล้วนะอันนี้แต่ว่าที่สพบ้านตากจังหวัดตาก
นั่นเป็นคดีที่ก่อนหน้านี้ผู้เสียหายไปร้องเรียน
ว่าเธอถูกหลอกถูกลวงรับเงินขายที่อะไรทั้งหลายทั้งแหล่มา
แล้วก็ฟ้องร้องไว้ที่สพบ้านตากอันนี้นิชาก็ต้องไปที่สพบ้านตากอีก
ค่ะก็จะต้องไปรายงานตัวนะคะซึ่งหลังการแถลงข่าว
นางสาวนิชาและพี่สาวได้มอบช่อดอกไม้ให้เจ้าหน้าที่
แล้วก็บอกว่าปิดคดีได้รวดเร็วและขอโทษที่ช่วงแรก

รับว่าตอนนี้โล่งใจแล้วนะคะคลายความกังวลครอบครัวก็ดีใจมากขึ้น
ก่อนหน้านี้ครอบครัวบอกว่าเครียดมากนะคะ
และบอกว่านี่เป็นบทเรียนสำคัญและเป็นอุทาหรณ์
หากใครทำบัตรประจำตัวประชาชนหายให้รีบแจ้งความค่ะ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งถามว่าจะฟ้องร้องธนาคารไหม
เดี๋ยวฟังเสียงว่านิชาเขาจะตอบว่ายังไงนะฮะ
เปลี่ยนมากๆค่ะ หนูก็ไม่เอ่อตอนนี้ก็ไม่สามารถใช้ชีวิตได้
แบบตามปกติที่เคยดำเนินมาซึ่งจริงหนูต้องการชีวิตปกติของหนูขึ้นมาเหมือนกัน
ตอนนี้ก็ต้องเดินสายพบเจ้าหน้าที่พบพี่ๆสื่ออะไรเงี้ยมันมันไม่ไม่
เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วค่ะ เป็นบทเรียนที่สำคัญและก็ใหญ่มากสำหรับชีวิตหนูเลยค่ะ แล้วก็อยากให้
เป็นเคสตัวอย่างสำหรับสังคมด้วยที่อาจจะไม่ว่าใครก็สามารถเกิดเรื่องแบบนี้ได้
ไม่ว่าจะตัวเราเองหรือพี่ทุกคนอะไรอย่างนี้ใครก็สามารถเกิดแบบนี้ได้
ก็อยากให้เป็นกรณีศึกษาว่าถ้าเกิดแล้วเราควรจะต้องทำอย่างไร
ใครที่เคยทำบัตรหายหรือทำกระเป๋าตังค์หายอะไรอย่างนี้
ก็อยากให้รีบไปแจ้งความหรือบอกเจ้าหน้าที่เพื่อจะได้รับการช่วยเหลืออย่างทันท่วงที
ก็หลังจากแถลงข่าวเสร็จแล้วนี่แหละค่ะน้องนิชาก็มอบดอกไม้
แล้วก็พูดคุยบอกว่าอยากให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์นะคะ
นี่เป็นส่วนของคดีที่เกิดขึ้นในกรุงเทพ
ก็คือเป็นคดีที่ผู้เสียหายเขามาแจ้งความไว้บอกว่า
ถูกหลอกโอนเงินเข้าบัญชีของนางสาวนิชา
แล้วก็ระดับผู้บัญชาการตำรวจภูทรจังหวัดตาก

ทีนี้ผู้บัญชาการตำรวจภูทรจังหวัดตาก
จะต้องขอยกเลิกคำร้องผัดฟ้องและฝากขัง
พร้อมยื่นคำร้องขอให้สารปล่อยตัวนางสาวนิชา

คือพิสูจน์ทราบแล้วไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ซึ่งทางนางสาวนิชายังคงต้องเดินทางมารายงานตัว
มกราคมนี้อยู่ตามนัดหมายเดิม

รวมทั้งขอคืนเงินประกันตัว แปดหมื่น บาทด้วยค่ะ

ขวัญทองน้อยและนายธีรพัฒน์งามวง

โอนเงินจากแก๊งโรแมนสแกรมตอนนี้กำลังติดตามตัวอยู่นะคะ
นิชาก็เดินทางไปมานะฮะ
นนทบุรีที่บ้านพักแล้วก็ไปจังหวัดตากสองสามรอบแล้วนะฮะ